เบรกนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของสัตว์ลิง

แต่คราวนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ
คือชาวบ้านในตำบลดอนยอจังหวัดนครนายกค่ะ

เห็นสุนัขจิ้งจอกมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน

ส่งคืนให้กับกรมอุทยานแห่งชาติ
แล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
แต่วิธีการจับจะจับยังไงล่ะ

แล้วก็ใช้โครงกระดูกไก่มาล่อ
จนสามารถจับมันได้นะคะ

นำตัวมันไปดูแลเพื่อส่งต่อให้กับกรมอุทยาน

ไปตรวจสอบว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกพันธุ์ไหนนะคะ

แล้วต้องไปตรวจสอบนะว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร

เจ้าหน้าที่กู้ภัยกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเจอวันสองวันแล้วครับ ครับ วันสองวันแล้ว แต่วันนี้อะแล้ววันนี้เราไปจับได้ไง
เขาบอกว่ามันติดสุนัขบ้านของคนหรือเปล่าเลยลงมา
ใช่ มันถือว่าเป็นสัตว์ป่านะคะ

คือลักษณะนิสัยของมันก็ไม่ได้ดุร้ายนะคะ
คาดว่าน่าจะมีคนนำมาเลี้ยงไว้
แต่เกิดหลุดลอกออกมาได้
เพราะว่าไม่มีอาการตื่นตกใจเมื่อเจอคน
สำหรับสุนัขจิ้งจอกปัจจุบันจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมาย
และในวันนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางจังหวัดนครนายก
ก็จะเข้ามารับตัวสุนัขจิ้งจอกตัวนี้

ก็ดูนิ่งนะดูไม่ได้ตื่นคนเท่าไหร่นัก